ดูเรื่องราวของหมัดมวยกันบ้างกับรายงานนี้เขาบอกว่ามีแขกคนพิเศษกับการแข่งขัน ศึกยอดมวยไทยรัฐ
ของทางศึกยอดมวยไทยรัฐว่าอยากจะมาชมเกมการชกถึงขอบสนาม
ก็เป็นแฟนมวยนะครับที่พิการสายตาหรือว่าภาษาชาวบ้านคือตาบอดนี่แหละ
แต่ว่าเขามองไม่เห็นแล้วเขาไปที่นั่นเขาต้องการซึมซับเสียงอย่างไรไปติดตามจากรายงานครับ
ชายเสื้อดำในภาพที่ดูท่าทางแปลกๆนั่งติดขอบเวทีศึกยอดมวยไทยรัฐแต่ว่าแม่
กลับไม่มองนักมวยนั่งก้มหน้าก้มตาฟังแต่เสียงโทรศัพท์
หลายคนเกิดคำถามนะครับว่าเขาเป็นใครหนอเขามาจากไหน
เขาคนนั้นก็คือเอ็มวัชระแฟนมวยผู้พิการทางสายตา
ชื่นชอบแล้วก็หลงไหลในกลิ่นสาบนวมมาตั้งแต่เด็ก
นับถึงวันนี้ก็เป็นเวลาเกือบยี่สิบปีแล้วครับ
ตั้งแต่แปดเก้าขวบตั้งแต่ปีถ้าใครจำได้ช่วงนั้นมวยสากลเนี่ย
แซมซั่นกำลังดัง ช่วงปี สี่สิบ
แล้วก็ติดตามมาตลอดเพราะพ่อเนี่ยเขาชอบดูมวย
แล้วก็เอ๊ะมันอะไรเนี่ยมวยอ๋อเราก็ตามตอนนั้นคือผมเริ่มจากมวยสากลก่อน
เริ่มดูจริงๆแรกมวยสากลมาก่อนเลย
แล้วก็เริ่มเริ่มมาดูมวยไทยสักปลาย
จำได้ว่าปลายปลายปีสี่สิบเริ่มดูมวยไทยกับพ่อแล้ว
แล้วก็ดูมาตลอดจนทุกวันนี้ครับ ฟังภาคฟังเสียงบรรยายครับ
เขาชื่นชอบมวยไทยตามคุณพ่อนะครับ
ชอบขณะที่ว่าเปิดย้อนหลังดูทางอินเตอร์เน็ตอยู่เป็นประจำ
โดยเฉพาะนักมวยที่ตามเชียร์ก็จะมีแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม

ตอนนี้เอ็มวัชระก็ประกอบอาชีพร้องเพลงเปิดหมวก
ของมูลนิธิส่งเสริมอาชีพคนตาบอด
แสดงให้เห็นนะครับว่าแม้ร่างกายจะไม่ครบ สามสิบสอง
แต่ก็ไม่สามารถเป็นอุปสรรคต่อความชื่นชอบ
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ามวยไทยอยู่ในสายเลือด
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ